ไปเริ่มกันที่เรื่องของนักฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ

มิลวานรายวัชจะตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ที่จะไปแข่งขันเอเชียนคลับ สองพัน

ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าสี่ผู้เล่นที่จะถูกตัดชื่อออกเป็นใครบ้างค่ะ

ทีมชาติไทยก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมไทยฮอนด้า

ซึ่งมิลวานรายวัชนะคะก็จะใช้เกมนี้นี่แหละ
ทดสอบผู้เล่นก่อนที่จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ที่จะประกาศชื่อในวันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงค่ะ

กวินธรรมสัจจานันท์นะคะหายจากอาการบาดเจ็บไม่ทันค่ะ
ชวดที่จะไปสู้ศึกเอเชียนคลับแน่นอนแล้ว
ก็มีอาการบาดเจ็บที่เท้าบริเวณนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ
ก็เลยตัดสินใจถอนตัวเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บค่ะ
ทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะต้องยึดสามคน

ก็คือชัดชัยบุตรพรมศิวลักษ์เทศสูงเนินแล้วก็สรานนท์อนุอินค่ะ
ตำแหน่งถัดมาที่น่าจะถูกตัดออกก็คือเซ็นเตอร์นะคะ
ซึ่งดูจากรายชื่อแล้วที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงก็คือ
สุพรรณทองสงฆ์ค่ะที่ติดทีมในชุดอาเซียนคลับแต่ว่าไม่ได้ลงสนาม
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือชินพัฒน์ลีอ่อนะคะจากเชียงรายยูไนเต็ด
เพิ่งจะมาติดทีมโดยสองคนนี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่หลุดจากทีมไปค่ะ
เนื่องจากว่าผู้เล่นในตำแหน่งนี้มียืนพื้นอยู่แล้วหลายคน
ขณะที่กองหน้าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีการตัดตัวนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าพิจารณาจากรายชื่อที่อยู่ในข่ายนะคะก็คือชนะนันป้อมบุตรผา
ที่ผลงานดูจะไม่โดดเด่นเท่ากองหน้าคนอื่น
ส่วนตำแหน่งอื่นนะคะก็ยังคาดเดาค่อนข้างยาก
ทั้งนี้ก็เป็นเพียงการคาดการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีเท่านั้นค่ะ

นัดแรกเจอกับอินเดีย หก มกราคมค่ะ